วันก่อนฮะเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่หน่วยงานฐานพรานที่ ยี่สิบสาม
เขาลงพื้นที่ไปมอบความสุขให้กับชาวบ้าน
เพื่อส่งมอบของขวัญวันเด็กในพื้นที่ธุรกันดาล

อันนี้น้องหนูได้รับของขวัญเขาก็ยิ้ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับกันไป
เขาบอกว่าของขวัญทุกชิ้นนั้นทางหน่วยงานฐานพรานที่ยี่สิบสาม
ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ
ผู้ประกอบการห้างร้านผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่อำเภอกันธรรักษ

ซึ่งโครงการนี้เป็นการสร้างโอกาส
สร้างโอกาสดีให้กับเด็กในพื้นที่ได้รับของขวัญ
และเข้าใจถึงความสำคัญของวันเด็ก

บางพื้นที่ยิ่งพื้นที่ธุรกันดาล
พูดง่ายเด็กเขาไม่ได้เข้าถึงเหมือนกับเด็กในเมือง
แล้วพี่ทหารเหล่านี้เขาก็ไปส่งมอบความสุข

คุณดูน้องสิมีความสุขนะ
แล้วเนี่ยเพื่อไปมอบความสุขอย่างนี้ไม่พอ
เพราะว่าทหารพรานจริงเขามีหน้าที่นะ
นอกเหนือจากอยู่แถวตรงชายแดนตรงนั้น
แล้วเนี่ยเรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้านเขายังมีอีกหลายโครงการ
นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในโครงการที่เขาช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
ถือว่าเป็นโครงการดีที่มอบทั้งโอกาสและความสุขให้กับเด็กในถิ่นธุรกันดาล
เป็นไปได้พี่ทหารไปถึงร้องเพลงทรงอย่างแบดด้วย

ถูกต้องเรียกได้ว่าไปมอบความสุขให้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว